วันนี้นะคะเลื่อนดูข่าวที่เป็นข่าวหลักๆเนี่ย จะเห็นว่าเรื่องของภัยแล้งเริ่มมาเยอะขึ้นนะคะ อืมครับ
หลายพื้นที่คือน้ำนี่แห้งเลยแทบไม่เหลือน้ำทำการเกษตร
ก็เลยอยากเชิญชวนคุณผู้ชมพูดคุยทางไลน์มากับเราหน่อยนะคะ
ว่าตอนนี้พื้นที่ของคุณผู้ชมประสบปัญหาภัยแรงหรือเปล่า
พื้นที่เป็นยังไงบ้างแล้วพื้นที่ไหนที่พอจะมีฝนตกมาทุเลาได้บ้าง
เพราะว่าพอภัยแรงมาเนี่ยฝุ่นก็เยอะด้วยแล้วก็ปัญหาเรื่องฝุ่นควันก็คือยังมีอยู่นะคะ
ส่วนต่างจังหวัดเองก็ภัยแรงมาแล้วนะฮะแล้วก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าขยายวงกว้างมากขึ้น
คุณผู้ชมรับชมอยู่ที่ไหนปัญหานี้หนักมากน้อยขนาดไหนส่งมาคุยกันนะครับ
ไม่ใช่แค่ภาคกลางอีสานหรือภาคเหนือภาคใต้ก็มีผลกับเรื่องของภัยแรงเหมือนกัน
คือภาคใต้เขามีการปลูกข้าวเหมือนกันที่สถิงพระสงขาข้าวยืนต้นจะตายอยู่แล้ว
คุณผู้ชมขาดน้ำมาสองเดือนแล้วไปดูกันหน่อยครับว่าเป็นอย่างไรครับ
ทางภาคใต้อย่างที่บอกไปเขามีชาวนาปลูกข้าวเหมือนกัน
อยู่ที่พื้นที่ของตำบลครองรีอำเภอสถิงพระจังหวัดสงขรา
อย่างที่เห็นเนี่ยโอ้โหนาข้าวมันดินมันแตกระแหงแบบนี้นะครับ
ภัยแรงมันหนักมากเลยนางข้าวหลายร้อยไล่ขาดน้ำมานานกว่าสองเดือนแล้ว
หนึ่งในชาวนาที่ปลูกข้าวตอนนี้เดือดร้อนก็บอกว่าตอนนี้
คือเป็นช่วงที่ข้าวเนี่ยเริ่มออกรวงแต่ว่ากลับขาดน้ำแล้ว
ถ้าเกิดปล่อยแบบนี้ไปอีกเนี่ยอีกสักประมาณไม่เกินเดือน
แน่นอนข้าวยืนต้นตายแน่นอนผลผลิตก็ไม่ได้
เงินลงทุนไปก็ต้องศูนย์เปล่าเป็นหนี้เป็นสินเดือดร้อนแน่นอน
ปัญหาภัยแรงต้องบอกว่ารอบสิบปีที่ผ่านมา

จะเอาน้ำจากทะเลสาบสงขรามาใช้ก็ใช้ไม่ได้
เพราะว่าน้ำทะเลมันหนุนเข้าไปคุณผู้ชม
แล้วน้ำมันก็เค็มลดต้นข้าวไม่ได้
ปีนี้พบว่าในพื้นที่ของสงขราเองฝนตกเองก็น้อย

ข้าวที่ปลูกเอาไว้ตอนนี้ผลกระทบตามมาหลายอำเภอ
ทั้งสถิงพระมรโนธสิงหานครแล้วก็กระแสสิน
ตอนนี้ชาวนานเดือดร้อนกันมากมายกับเรื่องของภัยแรง
ว่าหน่วยงานภาครัฐไปช่วยชาวนาในพื้นที่ด้วยนะครับ
ค่ะ ทีนี้ไปดูที่ภาคอีสาน
สถานการณ์ภัยแล้งในหลายพื้นที่ที่จัง

ตอนนี้ขยายวงกว้างเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะคะ
ทางจังหวัดต้องเร่งแจกจ่ายน้ำช่วยเหลือชาวบ้านแล้วเนี่ย ยี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน
และคาดว่าจะแล้งอีก สองร้อยเก้าสิบเจ็ด หมู่บ้านค่ะ
โดยเฉพาะอำเภอโนนสูง ทางจังหวัดเขาต้องผันน้ำจากบึงพุทราในพื้นที่อำเภอเมืองเนี่ย
เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านที่พื้นที่ตำบลทานประสาทและตำบลลำคอหงนะคะ
ส่วนที่อำเภอลำธเมนชัยก็ประสบภัยแล้ง ตอนนี้ขาดแคลนน้ำใช้มาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วแล้วค่ะ
สระน้ำที่เขาเคยใช้ผลิตน้ำประปาหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลช่องแมวเนี่ยน้ำแห้งขอดเลย
ชาวบ้านต้องว่าจ้างคนในพื้นที่เนี่ยแหละค่ะเอารถบรรทุกแบบนี้นะ
สูบน้ำจากแหล่งน้ำที่ตำบลอื่นมาแล้วเอามาขายต่อให้ชาวบ้าน สองพัน ลิตรราคา
ร้อยห้าสิบบาท สามารถใช้น้ำได้เพียงแค่สามวันเนี่ย
ก็หมดแล้วเที่ยวหนึ่งอะนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละเดือนครับ
ชาวบ้านเขาต้องซื้อน้ำกันเฉลี่ยเนี่ยบ้านละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน บาทต่อเดือนเลยค่ะ
ก็กลายเป็นภาระต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้นมานะฮะเอาไปต่ออีกหนึ่งจังหวัดครับ
ไปดูที่บึงกาลกันหน่อยอันนี้ก็หนักพอกันแล้วครับ
ทางจังหวัดได้ประกาศให้เป็นพื้นที่ประสบภัยแรงแล้วสี่อำเภอ
โซ่พิสัยปากฆาตพรเจริญแล้วก็อำเภอเมืองนะครับ
เนื่องจากว่าทั้งสี่อำเภอนั้นฤดูฝนหมดเร็วเหลือเกินแล้วก็ฝนนั้นไม่ตกเลย
ประกอบกับพื้นที่การเกษตรก็อยู่ไกลจากแหล่งน้ำไม่มีแหล่งน้ำสำรอง
ส่งผลกระทบต่อเกษตรกรพืชผลการเกษตรนะข้าวก็ยืนต้นตายตอนนี้เก็บผลผลิตไม่ได้
เกษตรกรนั้นมีผลกระทบเป็นวงกว้างแน่เลยตอนนี้นะฮะ
นี่ขนาดเดือนมกรายังไม่ถึงเมษายังไม่เข้าหน้าร้อนอย่างเต็มที่เลย